หลังจากที่มีกระแสข่าวว่ามีบุคคลที่ตอบรับมาเป็นรายชื่อของนายกรัฐมนตรี
อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปว่าวันนี้ต้องจับตาดูครับเก้าโมงสิบนาที
โดยเฉพาะรายชื่อของภักดิ์ไทยรักษาชาตินะครับ
ตอนนี้เขาบอกว่ารายชื่อนายกรัฐมนตรีของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
เขาบอกว่าจะเป็นบุคคลสำคัญที่ทุกคนคาดไม่ถึง
และจะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งสำคัญ
ยังไม่มีแกนนำของพักไทยรักษาชาติคนใดให้คำตอบเรื่องนี้ชัดเจน

ระบุเพียงว่ารายชื่อนายกรัฐมนตรีเป็นดุลยพินิษฐ์ของกรรมการบริหารพัก
และจะนำยื่นต่อกรกตในวันนี้ตอนเก้าโมงสิบนาที
โอ้โหคือตอนนี้ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
จะมีคนที่แบบคาดไม่ถึงมาหรือเปล่า
ไม่ทราบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคเนี่ยจะเป็นคนในหรือว่าคนนอกแล้วแต่กรรมการบริหารพรรคจะพิจารณาตัดสินใจเอาเอง
เพราะเป็นเพียงสมาชิกพักไม่อาจแสดงความเห็นเรื่องดังกล่าวได้นะครับ
การ นอกสำคัญนอกพรรคที่อยู่ในบัญชีชื่อนายกค่ะ
เป็นเรื่องที่กรรมการบริหารจะประชุมกันแล้วก็มีมตินะครับ
เนื่องจากว่าผมไม่ได้อยู่ในคณะกรรมการบริหาร
ก็ต้องรอให้ทางคณะกรรมการบริหารเป็นผู้ให้ความชัดเจนเรื่องนี้ครับ

ถ้านายกเป็นคนที่อยู่นอกพรรคอะไรเงี้ยค่ะจะตรงกับจุดยืนของนปชอย่างไรบ้างคะ
เรื่องนี้ต้องรอให้มีความชัดเจนออกมาก่อนนะครับ
ซึ่งผมคิดว่าในวันพรุ่งนี้ตามข่าวที่ออกมาเนี่ยนะครับ
ว่ากรรมการบริหารก็จะเสนอรายชื่อว่าที่นายกรัฐมนตรีของพรรค
ก็คงจะรอความชัดเจนตรงนั้นครับ
มีใครอยู่ในรายชื่อบ้างคะ
ไม่ทราบนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนนะว่าต้องเป็นคณะกรรมการบริหาร

คือช่วงเย็นของเมื่อวานนะครับทางด้านของทีมงานโฆษกของคอสชเอง
ส่งข้อความชี้แจงมาถึงผู้สื่อข่าวประจำธรรมเนียบรัฐบาล
กรณีที่มีสื่อมวลชนบางสำนักรายงานว่า
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
ตอบรับอยู่ในบัญชีบรายชื่อของพักพลังประชารัฐแล้วเนี่ย
ทีมงานคอสชยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์นั้นบอกไปแล้วว่าจะให้คำตอบในวันนี้

ท่านนายกตัดสินใจหรือยังคะ จะเสร็จจะเสร็จแต่ยังไม่เสร็จ พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้า แล้วตัดสินใจว่ายังไงคะ เปิดทางไปเปิดทางไป ท่านนายกตัดสินใจหรือยังคะ กี่โมงคะ พรุ่งนี้เช้าอะเช้าเช้า ครับผมกี่โมงอะ ขออนุญาตเปิดทางหน่อยครับ
ร่วมมือบางทีวันนี้มันก็มันก็ต้องมาตกมาว่าทุกคนจะร่วมกันทำใหม่
ทำให้สิ่งที่มันดีขึ้นนะหลายอย่างมันก็ต้องดูในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมด้วย
ต่างๆใช่ไหมใครไม่มีความผิดอะไรต่างมันก็ร่วมได้หมดอะ เพราะเราก็เป็นเป็นมิตรกับทุกพรรคอะ คือถึงจุดหนึ่งถ้า
ถึงจุดหนึ่งถ้าพักเสนออาจารย์สมคิดเนี่ยนายกขัดข้องไหมครับ?
ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว คือใครจะเดินถ้าเขาเดินสิบคนจะเดินสิบคนผมไม่ว่าอะไร แต่ตอนนี้
ตอนนี้มี แต่ผมไม่อยากให้มันมี ไม่อยากให้มันมีการอะไรต่อรองกันไปกันมาเบื่อชอบ เนี่ย
ที่ให้สัมภาษณ์นี่คือตอนไปเดินตลาดอยู่แถวตลาดนางเลิ้ง

ลงพื้นที่ไปคุยกับทางด้านของพ่อค้าแม่ค้าต่างนานา
ไปถามเรื่องของผลประกอบการการค้ากำไรเป็นอย่างไร

เขาบอกว่าบางร้านก็ขายดีบางร้านก็ขายไม่ดี

แล้วนักข่าวก็เดินตามไปสัมภาษณ์เรื่องตัดสินใจหรือยัง

ใช่ค่ะซึ่งจะบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่า

พลังประชารัฐเองก็อาจจะต้องงานหนักเหมือนกันนะ
เพราะว่าคือเขาเสนอสามชื่อใช่ไหมคะ
มีพลเอกประยุจันทร์โอชา มีนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคแล้วก็มีนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ประเด็นก็คือว่านายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคเนี่ยออกแถลงการเรียบร้อยแล้วว่าขอถอนตัว จากที่เคยได้รับการเสนอชื่อจากกรรมการบริหารพรรค
เป็นหนึ่งในสามบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อให้ทุกอย่างเกิดความชัดเจน เพื่อให้การบริหารประเทศเป็นไปอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นขอถอนตัวและขอสนับสนุนให้เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว

บอกว่าถ้านายกไม่ตอบรับเขามีแผนสำรอง
แต่การที่แคนดิเดตอีกสองคนถอนตัวไปแล้วอะ
แล้วถ้านายกไม่ตอบรับมันจะเกิดอะไรขึ้นกับพักนี้

ส่วนการรับสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อเมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่สี่นะคะ
บรรดาภาคการเมืองก็ทยอยนำตัวผู้สมัครพร้อมเอกสาร
สมัครสอสอมาสมัครกับกรกตกันอย่างต่อเนื่อง
พรรคประชาธิปัตย์แน่นอนนำโดยนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพรรค
ก็นายชวนหลีกภัยก็มาสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยห้าสิบคนมากันพร้อมเพรียงเลย

รายชื่อนี่ก็คุ้นหูคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะ
อันดับต้นนี่ก็คือเป็นเรียกว่านักการเมืองยุคเก่าอะนะ

ส่วนรายชื่อนายกรัฐมนตรีก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมคือ
ส่งชื่อหัวหน้าพักนายอภิษฎเพียงแค่คนเดียว

ถึงจะฟาดฟันกับพักอื่นได้นะครับ
ทางด้านของพักชาติไทยพัฒนานำโดยนายนิกรจำนงภูมิในการพักนะฮะ
ก็ส่งผู้สมัครสอสอแบบบัญชีบรายชื่อหกสิบเจ็ดคน
โดยส่งชื่อของนางสาวกัญจนาศิลปอาชา

พลังประชารัฐส่งบัญชีบรายชื่อหนึ่งร้อยยี่สิบคน
อันดับที่หนึ่งคือนัทพลทีพสุวรรณอดีตแก่นำกปปศปัจจุบันเป็นรองหัวหน้าพัก
ส่วนรายชื่อของนายกนั้นก็เตรียมยื่นในช่วงเช้าวันนี้
ขณะที่พักประชาภิวัฒน์ยื่นสมัครสอสอบัญชีบรายชื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน
และส่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสองคนคือนายสมเกียจสอนลำ
และนางนันทนาสงประชาครับ พรรคประชาชนปฏิรูปนะครับ
นายภัยบูลนิติตะวันยื่นสมัครสอสอบัญชีบรายชื่อ ยี่สิบ คน
โดยไม่เสนอชื่อเป็นบัญชีนายกรัฐมนตรีเนื่องจากพักเตรียมโหวต
สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีข่าวว่าเป็น
แบ่งเป็นสอสอแบบแบ่งเขตทั้งหมดนั้น เก้าพันสองร้อยสิบห้า คน
สสแบบบัญชีบรายชื่อ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า คนรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะครับ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเราต้องติดตามเก้าโมงสิบนาทีวันนี้

เรื่องเรื่องแรกก็คือนายกจะตอบรับไหม
เรื่องที่สองก็คือไทยรักษาชาติจะเสนอใครนะคะ
จะเสนอคนที่เคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาก่อนในอดีตหรือเปล่า

คุณผู้ชมก็ยังคงพูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ
แต่ว่าเอาในเชิงสร้างสรรค์เนาะ เพราะว่าบางอันเดี๋ยวเราออกอากาศไม่

คนที่เขาอยากจะพูดเรื่องของการเมืองเนี่ย

ไม่อยากให้พลาดเพราะว่าถ้าอยากจะทำความเข้าใจการเลือกตั้งครั้งนี้
เลือกให้ถูกเลือกให้ดีและที่ถูกใจและตรงใจเนี่ยครับ

ต้องฟังว่าคนที่คุณคิดคนที่คุณเชื่อว่าเขาเป็นอย่างนั้น